หลายท่านคงอยากทราบว่าวันก่อนที่มีคนไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
กรณีเรื่องการโหวตนะครับเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ยจะเป็นยังไง
มีมติออกมาแล้วคุณผู้ชมครับคือผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
บอกว่ามติรัฐสภากรณียติเสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรี
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในรอบที่สองอาจขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ
จะส่งให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยครับคุณผู้ชมครับจะส่งให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
และขอให้ศาลมีคำสั่งชะลอการเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปก่อน
กรณีผู้มีส่งเรื่องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณานะครับ
บอกว่าส่งต่อไปอีกทีให้สารรัฐธรรมนูลนะครับวินิจฉัยว่าการลงมติของที่ประชุมรัฐสภา
เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมกรณีการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลเป็นญัตติซ้ำ
ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่ สี่สิบ
ขัดรัฐธรรมนูลหรือไม่
และให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นสารรัฐธรรมนูลนะครับ

ให้มีคำสั่งชะลอการเลือกนายกรัฐมนตรีเอาไว้ก่อน

พันธุ์ตำรวจโทกีรบกริจธีรานนท์
เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
แถลงข่าวใจความสำคัญระบุว่า
ผู้ตรวจการแผ่นดินรับเรื่องร้องเรียน
ให้พิจารณาวินิจฉัยจำนวนสิบเจ็ดคำร้อง
โดยมีสาระสำคัญให้พิจารณาว่า
มติดังกล่าวขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนุนหรือไม่
และขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นสารรัฐธรรมนูล
จนกว่าสารรัฐธรรมนุนจะมีข้อวินิจฉัย

ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นชอบร่วมกัน
รัฐสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ

ของอำนาจอธิปไตยรัฐสภาจึงถือเป็นหน่วยงานที่ใช้อำนาจรัฐ
และการกระทำของรัฐสภาในการลงมติวินิจฉัย
ว่าการเสนอชื่อบุคคลให้รัฐบาลเห็นชอบ
เพื่อแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีถือเป็นยติ
ซึ่งต้องปฏิบัติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่สิบเอ็ด นั้น
เป็นการนำข้อบังคับการประชุม
ไปทำให้กระบวนการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีไม่เป็นตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
ซึ่งได้กำหนดเรื่องการพิจารณาให้ความเห็นชอบ
เพื่อแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไว้เป็นการเฉพาะแล้ว
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประกอบมาตรา สองร้อย
การกระทำของรัฐสภาดังกล่าวจึงขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญครับ
โดยผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาแล้วนะครับ
เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับที่ยากแก่การเยียวยาในภายหลัง
และเป็นคำขอที่อยู่ในหลักเกณฑ์และเงื่อนไข
ที่จะเสนอให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาได้
จึงขอให้สารรัฐธรรมนุนมีคำสั่งให้รัฐสภา
รอดำเนินการเกี่ยวกับการเสนอชื่อบุคคล
ให้รัฐสภาเห็นชอบเพื่อแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไว้ก่อน
จนกว่าสารรัฐธรรมนูลมีวิเคราะห์วินิจฉัยในเรื่องนี้ออกมา
ดังนั้นผู้ตรวจการแผ่นดินจึงวินิจฉัย
ให้ยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนุนตามมาตรา
ของรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ประกอบมาตรา สี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
ลองฟังเสียงช่วงนี้ฮะ ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงมีมติร่วมกันที่จะให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัย ว่าการกระทำดังกล่าว ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่
จึงมีความเห็นชอบร่วมกัน ที่เห็นด้วย กับคำร้องเรียนของผู้ร้อง
ที่จะขอ ให้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตรการ
หรือวิธีการชั่วคราวเพื่อขอให้ชะลอ
การให้ความเห็นชอบ บุคคลที่จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีออกไปก่อน

นี่เป็นเรื่องด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าอ้าวแล้ว ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ประธานรัฐสภานัดประชุมกัน

เพราะกระบวนการหนังสือออกแล้ว

ไปจากผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วนะครับ

ต้องดูว่าสารรัฐมนูลท่านจะรับเรื่อง

เพราะเป็นวันพุธด้วยนะคะการประชุมสารรัฐธรรมนูญนะคะ
ซึ่งถ้าผลออกมาว่ารับเรื่อง
ก็อาจจะต้องมีการเลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีในรอบที่สาม

เราติดตามดูข่าวการเมืองอื่นยังมีอีกนะคะ